นักโทษแหกคุกก่อนเลยแหกตั้งแต่วันจันทร์เลยนะฮะ
คนสองคดีแหกเรือนจำสุรินทร์นะครับ
ตอนนี้เนี่ยนะฮะเจ้าหน้าที่ทหารตำรวจโอ้แต่เขาเก่ง
เขาตามล่าตัวได้หมดเลยห้าคนถือว่าทันควันทีเดียวนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีนะครับ
นักโทษที่แหกคุกเนี่ยเป็นนักโทษในคดีอะไรบ้าง
มีคดียาเสพติดกับคดีรักทรัพย์ครับประกอบไปด้วย
นายธานีมาลัยนายตั้มมั่นยืนนายสมพงศ์มั่นยืน
นายเมธีมาลัยแล้วก็นายอาธรณ์สุขท้วมครับ
ตำรวจเมืองสุรินนะครับนำกำลังกว่าร้อยนายเนี่ยนะฮะ
ฝ่ายปกครองฝ่ายปกครองก็พาอาสา เอ่อขออภัยฮะ
พาเจ้าหน้าที่อศ เมืองสุรินทร์ไปด้วยไปปิดล้อม
แล้วก็ค้นหาในรัศมีห้ากิโลเมตรรอบเรือนจำแล้วก็ป่าใกล้เคียงเนี่ยฮะ
ต้องเดินกันแบบนี้รวมถึงถนนเลี่ยงเมืองสายต่างด้วย
คือนักโทษทั้งหมดที่หนีออกมาเป็นนักโทษที่ถูกแยกออกมาไว้ในจุดคุมขังชั่วคราวครับ
คุณผู้ชมครับที่อยู่ในเรือนจำโคกตะบันสังกัดเรือนจำสุรินทร์นี่แหละของกรมราชทัณฑ์
คือเป็นห้องขังที่เคยเอาไว้ใช้คุมขังนักโทษชั้นดีนะครับรอวันปล่อยตัวน่ะ
แต่พอช่วงโควิด สิบเก้า เขาก็ปรับ ปรับไอ้จุดตรงเนี้ยห้องตรงเนี้ยนะครับเป็นที่คุมขังชั่วคราวคัดกรองพวกนะฮะ คนที่ว่าจะติดเชื้อโควิดหรือเปล่าอะไรแบบนี้
คาดว่านักโทษรวมตัวกันแล้ววางแผนหนีนะครับโดยลอดรั้วลวดหนามนะครับแล้วก็เดินลัดเลาะลัดเลาะไปตามป่าเนี่ยฮะนะครับไป
ตามถนนสุรินบุรีรำ

กับเจ้าหน้าที่ฝ่ายต่างได้ตามจับตัวนักโทษที่หลบหนี
กลับมาแล้วได้ห้าคนด้วยกันทั้งหมดนั่นแหละฮะ

โดยกระจายกำลังไปตามบ้านตามภูมิลำเนาของแต่ละคนน่ะ
ก็อย่างที่ผมอ่านชื่อไปนะครับ
มีสองคนที่เป็นคดียาเสพติดคือเมธีกับธานีมาลัยนะครับ
นามสกุลเดียวกันในข่าวไม่ได้บอกว่าเป็นพี่น้องกันหรือเปล่า

ทั้งหมดห้าคนนะครับมีภูมิลำเนาอยู่ในจังหวัดสุรินทร์ฮะ
เจ้าหน้าที่ตามจับได้บริเวณระหว่างสองหมู่บ้าน
คือบ้านหลักวอกับบ้านโคกมะเมียนอำเภอเมืองนะครับ
แล้วก็หลบหนีเข้าไปตามหมู่บ้านนี่แหละ
เบื้องต้นนะครับเอาตัวตั้งห้าคน
กลับเข้าควบคุมตัวที่ศูนย์คัดกรองของเรือนจำ

ตามจับได้เนี่ยโล่งเปราะหนึ่งนะ
แต่เขาก็จะตั้งกรรมการขึ้นมาแหละว่า
กพร่องตรงไหนประมาทหรือเปล่า
นะครับใครเกี่ยวข้องกับความประมาทก็จะถูกลงโทษ